สามอายุเก้าขวบ โดนคุณครูตีสามวัน ครูสามคนสลับ ค่ะ
กันตีเด็กเก้าขวบจนก้นช้ำแบบนี้ฮะ คือช้ำจนมันมัน
เป็นม่วงแล้วอะคือเขียวไปเป็นม่วงแล้วแล้วก็แสดงว่า
คงจะโดนตีหนักเลยอะค่ะ น้องคือนั่งไม่ได้ น้องไม่
อยากไปโรงเรียนโดนตีจนไข้ขึ้นนะครับคุณผู้ชมใคร
ที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนมันคือฝันร้ายในวัย
เด็กเลยนะ สภาพบาดแผลบริเวณก้นของเด็กชายอายุเก้าขวบ ลูกเอ้ย
คนนี้ครับเรียนอยู่ปสามโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอแก่ง
กระจานจังหวัดเพชรบุรี ถูกคุณครูสามคนนะใช้ไม้เรียวเนี่ย
ตีก้น สลับกันทำโทษต่อเนื่องยาวนาน สาม วันติด รวมแล้ว สิบ
ครั้งจนก้นเด็กเนี่ยเป็นรอยฟกช้ำดำเขียวอักเสบไข้
ขึ้นฮะสาเหตุเพราะว่าคุณครูบอกว่าเด็กไม่ยอมทำกัน
บ้านไม่ส่งงานตามที่คุณครูสั่ง เด็กกลัวมากไม่อยาก
ไปโรงเรียนแล้วไม่อยากเจอครูอีกแล้ว แม่ของเด็ก ค่ะ
ว่าวันแรกเนี่ยลูกชายถูกครูบีกับครูปั๊กตีคนละสองที
วันที่สองครูบีกับครูปั๊กตีอีกสองที
วันที่สามครูบีตีสามที
ครูปลั๊กเนี่ยมากสุดเลยตีหกที

ครูมนต์เนี่ยตีอีกสองทีสามวันโดนตีรวมสิบเก้าครั้ง
กลับมาบ้านคือลูกนั่งไม่ได้เลยเจ็บก้น
แล้วครูเนี่ยยังมากล่าวหาว่าทางครอบครัวเนี่ยคงอยากจะได้เงินละมั้ง
และยิ่งโกรธ ที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย ไม่ได้อยากได้เงินโอ้โฮอืม

ยายของเด็กบอกว่าพาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจเลยที่สภ.แก่งกระจาน

รับไม่ได้ทำรุนแรงเกินไปแล้วยังมาพูดจาหักหานน้ำใจอีกต่างหาก
ลองฟังคุณยายของเด็กฮะ โทษเด็กมันก็ต้องมีเหตุผล จะจะใช้เป็นอารมณ์พันนี้ไม่ได้ เขาก็เรียกพวกพวกครูมานั่นแหละมาขอโทษเรา

ในสามคุณครูที่ถูกพาดพิงถึงครับ

เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าจริงเนี่ยก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
ตักเตือนเด็กแล้วว่าสั่งการบ้านไปสั่งงานไป
ต้องส่งงานส่งการบ้านนะ หลัง อืม
หลังเด็กก็ยังไม่ส่งก็เลยทำข้อตกลง
ทำข้อตกลงว่าถ้าไม่ส่งการบ้านไม่ส่งงาน

แต่ก็ไม่รู้ว่าครูคนอื่นตีเด็กไปก่อนแล้วด้วยไง
เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยตีคนเดียว

เกรียงศักดิ์บอกว่าด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู

ลองฟังคุณครูฮะ รู้สึกผิดจริงๆครับในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครูไม่ได้มีเจตนาให้มันเป็นอย่างนี้ครับจิตวิญญาณของความเป็นครูเรารู้สึกว่าเราเราก็เจ็บเหมือนกับที่เด็กเจ็บนะครับแต่เพียงว่าขอให้เวลานะครับจะช่วยเยียวยาและผมเองคุณครูทุกท่านนะครับ
การหรือทุกคนครูทุกคนจะช่วยกันในการช่วยพัฒนาเด็กคนนี้ แล้วก็ทำให้เด็กคนนี้นะครับกลับมาเข้าสู่ระบบ คุณครูก็รับปากแบบนี้ว่าจะ
มือการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง
ให้เด็กสามารถกลับมาเรียนได้

ก็พยายามที่อยากจะขอโทษขอโพยสำนึกผิด
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบเพิ่มเติม

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีรายงานข้อสรุปของเรื่องนี้อย่างไร